คุณผู้ชมค่ะเรื่องนั้นว่าดราม่าแล้ว
มาดูดราม่าหลอกการลงทุนกันหน่อยดีกว่า
เขาบอกว่าเป็นธอมคนสนิทระดับตำนานของนางเอกเลยนะ
นางเอกระดับตำนานคนนี้นะคะ

อมคนนี้มาหลอกแฟนคลับไปลงทุนที่สิงคโปร์
หลอกไปหลอกมาเนี่ยหกล้านนะคุณผู้ชมไม่ธรรมดา
คุณผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่านางเอกระดับตำนานเนี่ยเป็นใคร

คนเนี่ยโยงกันไปเดากันไปไปออกชื่อที่คุณกบสุวนันค่ะ
แต่บอกแบบนี้นะอันนี้ชาวเน็ตโยงกันไปเอง
คุณกบสุวนันออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวเล่าจุดเริ่มต้นความดราม่าก่อน
บอกว่าแฟนคลับของนางเอกระดับตำนานชื่อดังคนนึงนี่นะ
มาปรึกษาบอกว่าถูกสาวธอมคนสนิทกับนางเอกคนนี้
ชักชวนลงทุนหุ้นสิงคโปร์
เธอก็เชื่อไงด้วยความเห็นว่าเออสนิทกับนางเอกดังคนนี้นะคะ
ศูนย์เงินไปหกล้านบาทสี่เดือนเท่านั้นเองคุณผู้ชม
หลังจากนั้นที่รู้ตัวว่าโดนหลอกแน่แล้วล่ะก็เลยติดต่อนางเอกสาวไป
แล้วนางเอกสาวคนนี้ก็บอกว่าเลิกติดต่อกับธอมคนนี้แล้ว
อะเธอเข้าใจได้แต่ปรากฏว่าเธอไปทราบนะคะว่านางเอกสาวคนนี้
กลับไปประกันตัวสาวธอมในคดีหลอกลงทุนร้านกาแฟห้าล้านบาท
เออแฟนคลับรายนี้ก็เลยบอกว่าไม่ยอมแล้วนะฮะ
แล้วก็บอกเลยว่าตอนแรกที่หลงเชื่อที่กล้าลงทุนเพราะว่าอะไร
เขาก็เป็นเอฟซีติดตามนางเอกสาวคนนี้มาตั้งสิบหกปี
รักมากตั้งแต่เล่นละครในตำนานมันตำนานเยอะเหลือเกิน
ทั้งละครในตำนานทั้งนางเอกระดับตำนานเขาใบ้ให้แบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกว่านางเอกคนนี้เคยเล่นละครคู่กับหนุ่มที่ชอบมีปัญหาเรื่องเมียไง ชาวเน็ต ก็เลย โยงไป โยงมาเขา ฮะมีการมี การ เปิดมาแบบ นี้เหรอ
เปิดวาร์ปกันแบบนี้เนี่ยไปโฟกัสตรงไปที่นั่นน่ะ เนี่ยอย่าง
นายบอกคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมีย
เนี่ยแล้วอย่างนี้รู้ไหมว่าชาวเน็ตเนี่ยตัวดีในการขุดเลยคุณ
ก็จะไปตาม รอหัวหน้าห้องปุ๊บหัวหน้าห้องก็มา
ปล่อยชื่อกันมาแบบนี้นะคะคุณชวนพิษผู้เสียหาย
เล่าให้ฟังบอกว่ามีนาคมที่ผ่านมา

ไปรู้จักผ่านกับนางเอกในตำนานคนนี้นะคะ

ธอมเนี่ยนะอ้างว่าเขาเป็นคนสนิทกับนางเอกมากเลย
หลังจากนั้นสาวธอมก็เลยชวนลงทุนเล่นหุ้น

พี่สาวเล่นด้วยอยากรวยไปด้วยกัน
พอเดือนพฤษภาคมค่าตอบแทนมันได้ไหม
มันได้สิเธอก็เลยอยากเล่นต่อ
ปรากฏว่าเดือนกันยายนค่ะ
ธอมคนนี้เขากล่าวอ้างนะบอกว่า
เดี๋ยวจะปันผลให้เธอเลยร้อยล้านบาท
ร้อยล้านใครก็อยากได้
แต่ว่าต้องจ่ายมาก่อน สองเปอร์เซ็นต์นะ

ตอนนั้นโลภค่ะความโลภเข้าครอบงำ
ก็เลยจ่ายเงินให้สาวธอมไปอีกสองแสน

แล้วเธอก็บอกว่าสาวธอมเนี่ยอ้างด้วยว่า
ต้องจ่ายค่าดำเนินการอะไรต่างอีกมากมาย
รวมแล้วเธอโดนไปหกล้านบาท

คือที่จริงพี่กับเขานี่นะไม่มีอะไรกันเลยนะรักกันมาตั้งสิบหกปี
คือที่พี่มาเสียใจเนี่ยคือคือแกไม่ช่วยเหลือเราเลยอะ
คิดไหมว่าแกไม่รู้กับเรื่องนี้หรือก็คิดว่าก็รู้
ตอนแรกคิดว่าไม่รู้แต่พอบอกว่าทำไมจะต้องเราพูดอะไรมาเขารู้หมด
พูดอะไรไม่รู้ว่ามันยังติดต่อกันอยู่อะ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือพี่ก็คุยกับเขานะบอกว่าเคยเลิกกันไปครั้งแล้ว
แล้วกลับไปหาเขาทำไมรู้ว่าเขาเป็นแบบนี้
จริง อันนี้พี่พี่มั่นใจว่าจริง
ยืนยันตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมคุณชวนพิษเองเนี่ย
ผู้เสียหายเองยืนยันด้วยว่านางเอกสาวที่เขาพูดถึงเนี่ย
ไม่ใช่คุณกบสุวนันตามที่โซเชียลคาดเดานะ
คุณกบสุวนันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
ทางคุณกบเองก็มีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน
โพสต์ผ่านอินสตราแกรมยิ้มอ่อนมาเลย
บอกว่าถูกคนแน่นะวี

นางเอกสาวในตำนานคนนี้นะนะ
เคลียร์กันหน่อยที่สอนอหัวหมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า
ตัวเองเนี่ยมีส่วนผัวพันเกี่ยวข้องกับ
ธอมคนนี้จริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ
ตรงนี้เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับคุณสุวนันนะคะ
แต่ไม่รู้ว่านางเอกในตำนานคือใครด้วยเนอะ

นางเอกในตำนานละครในตำนาน